เจ็ดนาฬิกาสามสิบแปดนาทีติดตามข่าวเช้าไทยรัฐกันต่อนะครับ
ช่วยแม่ผมด้วยครับแม่ผมถูกไฟเผาถูกราดน้ำมันเบนซินและจุดไฟเผากะให้ตาย
เป็นฝีมือของพ่อเลี้ยงโหดของผม
นี่คือคำขอความช่วยเหลือของผู้ชายคนหนึ่งนะครับ
ที่ขอความช่วยเหลือเข้าไปในเพจแหม่มโพธิ์ดำข้อความเป็นแบบนี้ครับควีนครับช่วยแม่ผมด้วยครับพอดีเมื่อคืนแม่ผมถูกแฟนใหม่วางเพลิงโยนขวดน้ำมันเบน
เข้าไปในบ้านสองขวดแล้วจุดไฟเผาขณะที่แม่ผมอยู่ในห้องครับเขากะจะฆ่าแม่ผมเลยทำกันได้ลงคอได้ไงไฟไหม้ห้องและไฟคลอกแขนแล้วก็แม่ผมกรีดร้องตอนหนีตายโชคดีมีเพื่อนบ้านช่วยเอาไว้ได้ทันเลยไม่เป็นไรมากครับ
ตอนนี้ได้ไปแจ้งความตำรวจก็ได้รับเรื่องแล้ว ลงมาดูที่เกิดเหตุ แต่แจ้งว่าผู้เสียหายอาการดีขึ้นแล้ว ไปที่โรงพักอีกที
แล้วแบบนี้คนร้ายจะหนีไหม
ถ้าต้องรอแม่หายผมก็กลัวว่าคนร้ายหนีไปได้
เป็นภัยต่อสังคมเขาน่ากลัวและโหดเยี่ยมมาก
เขาที่ผู้ชายที่ร้องขอความช่วยเหลือเขียนถึง
เขาหมายถึงพ่อเลี้ยง

แฟนใหม่ของแม่ที่ทำแบบนี้กันได้ลงคอนะครับ

สุดโหดไม่พอใจโยนขวดน้ำมันเบนซินจุดไฟท่วม
เหยื่อโวยแม่ถูกไฟคลอกแขนขาห้องเละเทะ
นี่คือเพจแหม่มโพดำเขาก็แฮชแท็กไว้เหมือนกัน
เพื่อที่จะตามคดีในเรื่องนี้
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราก็ตามติดคดีในเรื่องนี้เหมือนกันนะครับ
ลงพื้นที่ตรวจสอบบ้านที่เกิดเหตุ
พบว่าอยู่ในตำบลปากเข้าสารอำเภอเมืองสระบุรี
เป็นบ้านปูนชั้นเดียวซึ่งเป็นบ้านของนางชนขวัญ

อยู่ในสภาพถูกไฟไหม้บ้านนะนะ

ข้าวของเครื่องใช้ล้มกระจัดกระจายทั่วบ้านเลยล่ะครับ

โดยนายศรีทองเหมือนพระเพื่อนบ้านที่วันนั้นน่ะ

เปิดเผยนะครับว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานี้เอง
ตอนนั้นได้ยินเสียงคนตะโกนว่าไฟไหม้ไฟไหม้
ตัวคุณสีทองเขาก็เลยรีบวิ่งมาดู
พบว่ามีไฟไหม้และในบ้านก็มีคนติดอยู่

พบว่าประตูบ้านถูกล็อกจากด้านนอก

แล้วก็มีลูกกรงด้วยเห็นไหมคะ

ก็มีเท่าที่พอจะมีนี่แหละครับ
แต่ว่าได้ยินเสียงว่าคนอยู่ข้างในนะครับ
โดยตัวเพื่อนบ้านคุณศรีทองยืนยันนะครับว่า
รู้จักกับนายสวรรค์ภูมียิ่ง
ซึ่งเป็นพ่อเลี้ยงแล้วก็เป็นสามีใหม่ของอ่า
ผู้เสียหายผู้ที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยนะ

ทีนี้ทีมข่าวของเราบอกว่าถ้ารู้จักกับนายสวรรค์
ลองติดต่อหานายสวรรค์ให้หน่อยได้ไหม
ว่าคืนนั้นมันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น
ใช่ทีนี้เขาก็ลองติดต่อนะคุณผู้ชม
โทรศัพท์ไปหาปรากฏว่ารับสายด้วยนะคะ
นายสวรรค์รับโทรศัพท์ด้วย
แล้วก็ยอมรับสาภาพผ่านสายโทรศัพท์
บอกว่าเป็นผู้ก่อเหตุจุดไฟเผาจริง
โดยอ้างว่าที่เผาเพราะรัก
ที่เผาเนี่ยเพราะรักนางชนขวัญมากนะครับ
อยู่กินกันมาได้ประมาณสองปี

ให้นางชนขวัญเก็บหมดเลย
แต่นางชนขวัญนอกใจเขา

ขนข้าวของบางส่วนออกจากบ้านแล้ว
แต่นางชนขวัญก็ยังตามมาทวงข้าวของคืน
จากนั้นนะครับเขากลับไปที่บ้านของนางชนขวัญ

เพื่อที่จะไปพูดคุยไปเจรจา
แต่นางชนขวัญไม่ยอมเปิดประตูให้
เขาเลยตัดสินใจซื้อน้ำมันเบนซินมาก่อเหตุ

เขาบอกเขาจะเข้ามอบตัวกับตำรวจเอง
อยากฟังเสียงของผู้ก่อเหตุไหมฮะ

ค่ะ ก็เขาไม่ยอมเปิดประตูมาคุยกับผมอะ

ที่ไปกินข้าวอยู่บ้านอยู่ใช่ไหม เออนั่นแหละผมก็มาหาเขาเขาเขาติดไว้หน้าบ้านว่าคนชั่วห้ามเข้าบ้าน จ้ะ อืมแล้วสาเหตุ

ไม่คิดว่า มันอารมณ์ชั่ววูบ เขาก็ยอมรับ

นั่นก็คือนายวัญชัยคำพากุล

เล่าให้ฟังว่าที่ผ่านมาแม่แล้วก็นายสวรรค์
มักจะมีปากเสียงกันทะเลาะกันเป็นประจำ
ส่วนขณะนี้จิตใจแม่อยู่ในสภาพที่ย่ำแย่
เพราะว่าต้องมาเจ็บตัวแล้วก็ซ้ำร้ายนะครับ
ผู้เป็นยายมาเสียชีวิตหลังทราบเรื่องที่เกิดขึ้นซะอีกนะครับ
สาเหตุน่าจะเกิดจากให้เปิดประตูบ้าน
แล้วก็น่าจะเกิดจากหึงหวงครับ
ว่าแม่มีชู้ก็อยากจะบอกว่า
อย่าไปทำกับใครอีกเลยครับก็กลับมารับกรรมครับ
อยากจะถามว่าทำแบบนี้ทำไมครับ
รักกันแล้วทำไมต้องทำแบบนี้ครับทำขนาดนี้ทำไมครับ
รู้สึกโกรธยังรู้สึกโกรธรู้สึกโมโหเขาไหม
โกรธมากครับถ้าวันนั้นเพื่อนบ้านไปช่วยไม่ทันก็
ถ้าแม่เสียไปจะเป็นยังไงก็ไม่รู้นะครับ
ส่วนเรื่องของคดีนั้นนะครับทีมข่าวก็ได้เดินทางไปที่
สพเมืองสระบุรีเพื่อติดตามความคืบหน้า
แต่พนักงานสอบสวนปฏิเสธให้ข้อมูลแล้วก็
ยังไม่ได้พูดถึงเรื่องของความคืบหน้าทางคดี
แต่ว่าทีมของเราก็ยังเกาะติดยังเจาะเรื่องนี้กันอยู่นะครับ